มาดูเรื่องนี้ดีกว่าเป็นพิธีในการไปขอฟ้าขอฝนทำกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ที่นี่คือชัยภูมิครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโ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

มาให้ดูกันแบบนี้แต่ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของประเพณีและความเชื่อด้วย อ่าอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือเบื้องหลัง อาหันหลังสิคุณ อืม อ๋อได้เลยเบื้องหลัง